เอาล่ะไปดูนะครับเป็นคนเก็บของเก่าแม่เจอกล่องของขวัญ ค่ะ
เป็นศพเด็กหญิงอายุคันเนี่ยเก้าเดือน
ทิ้งไว้ในถังขยะในซอยย่านบางขุนเทียน

คาดว่าเด็กน่าจะคลอดก่อนกำหนด
คือแม่เนี่ยอาจจะคือท้องแบบว่าไม่พร้อม
แล้วก็เลยต้องทำแท้งนี่แหละฮะ
ตำรวจสนบางมดนะครับรับแจ้งว่าพบศพทารกในถังขยะ
บริเวณกลางซอยพรมวัดสองถนนพระรามสองซอยห้าสิบ
แขวงสแหมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร
รีบเข้าตรวจสอบนะครับไปกับแพทย์นิติเวศ
โรงพยาบาลสิริราชแล้วก็อาสากู้ภัย
มูลนิธิร่วมกระตันยูที่เกิดเหตุพบถังขยะสีฟ้าครับ
โอ้โหแม่ขนาดประมาณเท่ากับประมาณสักถังสองร้อยลิตร
วางอยู่ข้างเสาไฟฟ้าพอตรวจสอบในถังขยะพบ
ร่างของทารกเพศหญิงอายุคันประมาณเก้าเดือนผิวขาว
อวัยวะครบสามสิบสองอยู่ในกล่องกระดาษของขวัญรูปหัวใจค่ะ
มีเศษกระดาษกันกระแทกปกคลุมใบหน้าอยู่

แล้วก็ในถุงดำนั้นน่ะมีรกนะฮะ
มีผ้าขนหนูสีเหลืองหนึ่งผืน
ตุ๊กตากระต่ายสีฟ้าอีกหนึ่งตัว
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
จากการสอบถามชาวบ้านที่ไปพบศพทารกนะครับ

มีคนเก็บของเก่ามารื้อหาสิ่งของในถังขยะ

แจ้งชาวบ้านบอกเรียกตำรวจให้หน่อย

มีทั้งโรงงานมีทั้งหอพักห้องเช่ารายวัน

คาดว่าแม่ของเด็กเนี่ยน่าจะคลอดก่อนกำหนด
หรือเป็นการรีดลูกออกจากคัน
เนื่องจากไม่พร้อมท้องไม่พร้อมนั่นแหละ
เดี๋ยวจะส่งร่างทารกให้แพทย์นิติเวชผ่าชนสูตรอีกครั้ง
แล้วก็ประสานฝ่ายสืบสวน
ตามตัวแม่ของเด็กมาดำเนินคดีครับ
เป็นเรื่องเศร้าในวันสิ้นปีนี้จริงนะคะ
ทารกเองก็อายุเก้าเดือนอวัยวะครบถ้วนด้วย
แต่ไม่มีโอกาสได้ลืมตาดูโลกนะคะ